เอาละครับท่านผู้ชมครับพาท่านผู้ชมกลับมารับชมและตามเชียร์กันต่อ
ในคู่ที่สามของรายการห้าสิบหกกิโลกรัมครับ
แสนชอรัตนชัยจากระยองกับเบอร์ดี้เลี้ยงประเสริฐจากร้อยเอ็ดครับ
ดูภาพช้ากันก่อนครับดึงจังหวะแม่แล้วหวดด้วยซ้ายทันทีครับแสน
ดูครับพยายามจะอาศัยจังหวะฝีมือแลกกันนะครับ
ง้างมาวางด้วยซ้ายแสนเกี่ยวได้พยายามจะเทแต่ไม่ลงครับ
เอาละครับยกที่สอง ดูภาพช้ากันก่อนครับ ซ้ายของทางด้านแสนครับ
ทิ้งด้วยหมัดขวาตามเข้ามาครับเบอร์ดี้แล้วเสียบเลยครับ
โอ้พยายามจะฟัดอยู่ที่วงในครับทางด้านเบอร์ดี้
ตอนนี้เดินทางมาถึงยกที่สี่ครับดูภาพช้าก่อนครับพยายามจะเตะขวาต่อยขวาครับของธนาเบอร์ดี้
แสนกดมากระซวกซ้ายครับกำปั้นมาโดนคืนด้วยแข้ง
ยกที่สี่ครับ สี่ครับ
เขาใส่แบบไม่ยั้งเลยครับแล้วโดนวงในเข้าไปชุดใหญ่
เจ้าเบอร์ดี้มีอาการไม่ดีครับ
เอาละครับ วางด้วยแข้งซ้ายโอ้โหดูครับ
เตะบริเวณท่อนแขนมีปัญหาเลยครับ
เตะเอียงเลยครับซ้ายของแสนครับ

นี่แหละครับเด็ดขาดครับ
โอ้ นี่แหละครับสุดท้ายแล้วครับ
โอ้มีอาการจนได้ครับ
ไปเล่นงานที่บริเวณท่อนแขนครับ โอ้ ดูเดี๋ยวต้องดูอาการก่อนนะครับท่านผู้ชมครับ

ภาพช้ามาแล้วครับแกเตะดูครับแกเตะอัดท่อนแขนนี่แหละครับ เบอร์ดี้พยายามจะปักด้วยศอกแสนไม่สนครับ
ยัดเลยครับด้วยแข้งครับโอ้เตะด้วยครับ
ขนาบท่อนแขนเข้าไปเลยครับ
จิ้มด้วยซ้ายอัดลำตัวแล้วก็ปิดเกมครับ
โอ้โหนี่แหละครับเป็นความเด็ดขาดของแสนชอรัตนชัยนะครับ
นักชกจากจังหวัดระยองไปบนเวทีครับ